สำหรับอาเล็กธีรเดชนั่นเองนะคะแล้วก็เต้ยจรินพรค่ะ
ล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเป็นคู่รักสายบุญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เป็นสะพานบุญชวนเพื่อนบอกต่อชาวเน็ตนะคะ
ร่วมทำบุญสร้างองค์พระพุทธเจ้าที่วัดในประเทศอินเดียด้วยค่ะ
ก็ฉายาคู่รักสายบุญที่ชาวโซเชียลมอบให้ก็หนุ่มอเล็กเขาบอกเลย
ยินดีน้อมรับมากนะคะแล้วก็บอกด้วยว่า
แล้วแต่คนจะมองนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็แฮปปี้ที่จะทำอยู่แล้วค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ จ้า
เป็นการสร้างพระพุทธเจ้าครับผมที่ที่อินเดียคือ
เต้ยมีพี่ที่รู้จักคนนึงเขาเขาสร้างพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอานนท์
กำลังสร้างอยู่เต้ยเขาก็ได้ยิน
แล้วมันจะเป็นที่ที่เล็กจะไปด้วยครับผมที่เขาคิชกูที่อินเดีย
แล้วก็ วัดเวรุวัน เต้ยเขาก็เลย
อยากจะบอกอยากจะเป็นสะพานบุญพวกเราทำแล้วสบายใจ
นานแล้วลืมไปแล้วก็ดีใจได้ไปด้วยกัน
แล้วก็ก็เป็นทริปครอบครัวทริปหนึ่ง
ก็มีบ้างก็นั่งด้วยกันก็หวานแล้วครับ นั่งรถทัวร์นานนั่งรถนาน
เกลียดจังเลยอะความหวาน ของเขาอะ ทำไมล่ะ เออเป็นสิ่งที่ดีนะคะ